คุณผู้ชมถามก่อนเลยก่อนเล่าข่าว
เคยไหมคะเคยไหมคะคือเราเป็นเด็กต่างจังหวัด

แต่งตัวแฟชั่นกางกงกางเกงกลับไป
คุณยงคุณยายที่บ้านเขาอาจจะไม่เคยเห็น

แล้วกลับบ้านแฟชั่นกางเกงยีนยุค สองพัน
ขาดวิ่น มันก็จะเป็นรูเป็นร่องนิดนึงแหละ

ยายแบบงงจนก้มต่ำ

ทำไมยายถึงต้องก้มขนาดนั้น
งงไงงงกับกางเกงยีนนะคะตะลึง
ยืนไม่ได้คือคุณยายขำตัวงอเลยอะ
ยืนท่านี้เป็นชั่วโมงนะคะ

แล้วดูสิแล้วกางเกงทันโทษนะคะ
คือหลานชายไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัด
แล้วเนี่ยคุณยายก็งงในแฟชั่นของหลานชาย

เออมันขาดวิ่นแบบนี้เหมือนปลาช่อนแปดริ้ว
หรือปลาสลิดบางบ่ออะ อีหยัง คุณยายคิดในใจอีหยังนี่
นี่ยังของศูนย์ นี่นี่ไม่ใช่แล้วปลาช่อนปลาช่อนแปดริ้ว
อายนี่ไม่รู้กี่ริ้วเลยนะคะตั้งแต่นู่นน่ะตั้งแต่ต้นขาไล่ลงไปถึงข้อเท้า
อะค่ะนี่นี่เออก๊อฟมีแม่งเก่งแบบเนี้ย มีโอ้แต่ไม่ได้ไม่ได้แบบเยอะ
ขนาดนี้แค่มีตรงหัวเข่านิดหน่อย อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยพี่เบิร์ตสมัยพี่อะพี่น่าจะใส่กางเกงขาก๊วยนะคะ
แต่เขาจะทำเป็นเก่าขาดขาด เออมุมมุมขาดขาดอะไรอย่างนี้
กลับบ้านตอนนั้นแม่ยังอยู่กลับไปหาแม่สวัสดีแม่ปั๊บ
ลูกเอ้ยทำไมเสื้อเก่าจังอะ
จริงมันเป็นสไตล์ เออ เออ เออ ครับ
ยายไม่เข้าใจอะยายไม่เข้าใจวัยรุ่นอะ

คุณผู้ชมทีนี้ยายคิดว่ากางเกงมันขาด
ก็เลยถามไปว่าเฮ้ยทำไมมันขาดได้ขนาดนี้ไม่มีตังค์ซื้อเหรอเออ
หลานบอกว่าไงรู้ป่ะเออยายแกล้งหลานเนี่ยแกล้งยายเลย
บอกว่าอ๋อจ่ายตังค์ไม่ครบเขาก็เลยให้มาแค่นี้
คราวนี้แหละยายขำมาอีกขำท้องแข็งแล้วนะจ๊ะ
ทีนี้นี่นี่จังหวะนี้ยายมานั่งทำต่อนี่
ยายน่ารักมากนี่ก็ยังแกล้งกันต่อ
ยายพูดว่าไงรู้ไหมยายวัยรุ่นมากเลย
ยายบอกว่าแทบจะไม่ใช่กางเกงแล้ว
จ่ายเงินบ่ครบอืม นะคะ
หลายคนดูคลิปแล้วก็ขำกันไปด้วย
ยายบอกว่าไงสมัยยายเนี่ยใส่กางเกงขาก๊วย
กางเกงแบบนี้ไม่มีเหมือนพี่เลยอะพี่เบิร์ต
ครับ ใช่ ใส่เกงขาก๊วย
ยายผมว่ายายน่าจะอยากใส่นะ
ถ้าคุณยายใส่น่าจะเท่ดีเหมือนกันนะ